สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
สภาพอากาศสุดสัปดาห์นี้อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวย
สำหรับผู้ที่อยากไปเที่ยวตามท้องทะเลดำน้ำดูปะการังนะคะ
เพราะจากการตรวจสอบเนี่ยเราพบว่ามีร่องมรสุมค่ะ

คือภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้มรสุมประจำฤดูเจ้าเก่านะคะ
พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันยังมีกำลังแรงขึ้นอีกด้วย
ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยของเรานะคะ
มีฝนตกชุกทั่วทั้งประเทศแบบนี้คุณผู้ชม
ตกขนาดถึงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะคะ

บริเวณไหนที่มีมรสุมคลื่นอาจจะสูงกว่าสามเมตรค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศรัสเซียนะคะ
ไปดูภาพที่ทำให้หลายคนเนี่ยขนลุกค่ะพายุยุงค่ะ

จำนวนมหาศาลที่บินขึ้นไปบนท้องฟ้าค่ะ

ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัสเซียต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะคลื่นความร้อนเพราะฉะนั้นความร้อนแบบ
คุณผู้ชมยุงชอบค่ะทำให้ยุงระบาดหนักแบบนี้ค่ะก็หวังว่าจะไม่เกิดแบบนี้ในบ้านเรานะคะเห็นแล้วขนลุกจริงๆค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดี